ไปดูกันต่อที่เขื่อนเจ้าพญากันหน่อยเมื่อคืน
เวลาประมาณสี่ทุ่มได้มีการลดการระบายน้ำลง
อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วครับ
ต่ำที่สุดในรอบสิบวันเพราะว่าเขาปักทงแดงกันมานานนับเดือน
เขื่อนที่มีการปล่อยน้ำออกมา
ก็ต่อเนื่องกันไปวันที่สิบห้าติดต่อกันแล้วแม้จะมีการลดการระบายน้ำลง
แต่ว่าระดับน้ำท้ายเขื่อนยังคงอยู่ที่สิบหกเมตรสี่สิบห้าอ่า
สิบหกเมตรสี่สิบหกเซนติเมตรครับส่วนที่อำเภอสัพยาครับ
ซึ่งตั้งอยู่ท้ายเขื่อนนะฮะก็มีพื้นที่น้ำท่วมไปแล้ว
หกตำบลจากทั้งหมดเจ็ดตำบลชาวบ้านยังคงต้องอาศัยอยู่ที่เพิงพักชั่วคราว
เพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้น้ำท่วมแบบนี้ค่ะนะฮะ
ชาวบ้านกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือนต้องอบพยพออกไปครับ
อย่างที่ตำบลตลุกนะฮะก็มีน้ำท่วมสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร
ถึงสองเมตรทีเดียวน้ำเอ่อท่วมข้ามถนนเข้าไปยังหมู่บ้าน
อย่างที่เห็นต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบออกไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่นา
เพราะว่าน้ำมันมันขังนานแล้วมันก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้ว
อันนี้เดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บตามมาส่วนที่บางปะอินพระนครศรีอายุทยาครับ
นะพื้นที่ท้ายเขื่อนก็รับน้ำมาจากทั้งแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็แม่น้ำป่าศักดิ์เหมือนกัน
ถูกน้ำท่วมไปสิบหกตำบลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ย
แปดพันเจ็ดร้อย กว่าครัวเรือนนะอย่างที่บ้านบางลอพัฒนาสามนะฮะที่ตำบลบางกระชั้นเนี่ย
เอาเรือมาเอาคนเดินได้แบบนี้เอาเรือมาจอดได้แบบนี้
ให้มันสูงพ้นน้ำกันหน่อยทดแทนการที่ต้องโดนลุยน้ำกันไปนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมมากว่าสองเดือนแล้วต้องลุยน้ำแบบนี้
จนน้ำกัดเท้าหมดแล้วนะครับเดือดร้อนมากนะฮะ
น่ะ ก็อยู่ไม่ได้ไงเนี่ยมันท่วมหมดเลยนะฮะต้องยกแล้วยกอีกแบบนี้นะฮะก็ลำบากในการสัญจร ตอนนี้ต้องการห้องน้ำที่มันแบบน้ำไม่ท่วมในการใช้เพราะมันมันมันไม่ไหวเนาะนะฮะอะอันนี้เป็นสถานการณ์น้ำท่วมทั้งที่ชัยนาทแล้วก็ทั้งที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ไม่รู้อยู่กันตรงไหนนะ อืมส่งกำลังใจให้ทุก